คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชม
ตายายคู่หนึ่งเอาหลานมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่แบบบอกเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกัน
เติบโตมาล่าสุดอายุ ยี่สิบสอง ปีแต่ว่าเป็นธาตุของยาเสพติด
เมายาจนคลั่งคุณยายอายุแปดสิบนั่งกินข้าวอยู่กระชากผมยายออกไปกลางถนน
แล้วกระทืบยายจนตายคาเท้าตายคามือผู้เป็นตาตะโกนขอชีวิตจะไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้
เพราะตัวเองก็เดินไม่ค่อยได้เพราะแก่ชะลามากแล้วสุดท้ายทำอะไรไม่ได้
หลานฆ่ายายตายคาเท้านะฮะติดตามจากรายงานครับ
นี่คือความคับแค้นใจของตาจันวัยเจ็ดสิบแปดปีสามีของคุณยายคำตันบุตรคามวัยแปดสิบปี
ที่เล่าถึงฝันร้ายคลากคู่ชีวิตไปอย่างไม่มีวันกลับ
จากน้ำมือของหลานชายนายปียนัทหรือพัตเตอร์บุตคามวัยยี่สิบสองปี
ที่ก่อเหตุทำร้ายคุณยายจนสิ้นใจตายทำไปเพราะฤทธิ์ยาเสพติด
ชีวิตตกอยู่ในวังบนของการเสพยาจนก่อเหตุร้าย
ปุ่มหลังของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตำรวจสพนกี่จังหวัดบุรีรำรับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย
ที่หมู่สี่ตำบลดอนอารางอำเภอน้องกี่จึงรุดไปตรวจสอบ
พบกู้ภัยกำลังยื้อชีวิตยายคำตันที่นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนั้น
สภาพศีรษะเป็นแผลชะกันเลือดท่วมแม้ว่ากู้ภัยจะรีบนำคุณยายส่งโรงพยาบาล
แต่ก็หนีไม่พ้นเงื้อมือมัจจุราชด้วยเพราะความแก่ชะลา
จึงไม่อาจทนพิษบัตรแผลชะกันได้สุดท้ายตายก่อนถึงมือหมอ
ส่วนนายพัตเตอร์คนร้ายไม่ได้หลบหนีไปไหนเพราะกำลังคลั่งยา
หลังก่อเหตุเดินวนเวียนไปมาตาขวางเอาเรื่องทุกคน
ตำรวจเข้าชาร์จจับกลุ่มตัวเอาไว้ พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุยายคำตันกำลังนั่งกินข้าวอยู่จู่พัตเตอร์เกิดคุ้มคลั่ง
กรูเข้าไปกระชากผมลากคุณยายออกมากระทืบกลางถนน
ต่อหน้าต่อตาทุกคนแต่ถ้าว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม
เพราะรู้กิติศัพท์หมอนี่ดีว่าพร้อมทำร้ายตลอดเวลา
ห่วงนั้นดุดปีศาจเข้าสิงร่างพัตเตอร์ทั้งเตะทั้งกระทืบยาย
จมกองเลือดแน่นิ่งไป
หลังเกิดเรื่องตาจันเล่าทั้งน้ำตาว่า
ทุกคนพยายามตะโกนขอชีวิตแต่หลานไม่หยุดกระทืบยายแบบซ้ำๆ
ตนเองก็ทำอะไรไม่ได้อยากจะช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
เพราะอายุมากลำพังแค่เดินก็ยังจะไม่ไหว
หากเข้าไปก็เกรงจะกลายเป็นศพต่อไป
เสียใจมากที่หลานฆ่ายาย
เพราะชุบเลี้ยงมาตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกัน
มีคนจะพูดเลยครับ ของของลูกคุณตาเหรอคะ ฮะ มันเป็นหลาน หลาน หลานลูกไส้ลูกลูกไส้ เขาเป็น เป็นหลาน ของน้องชาย คุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ ครับเลี้ยงมาแต่เด็กเลยยายน่ะเป็นผู้เลี้ยงมาผมก็มาเลี้ยงมามาตั้งน้อยอยู่ตั้งนิดน้อยพุ่นแหละ

ซึ่งเป็นอีกคนที่เข้าไปต่อสู้กับคนร้าย

ตนเข้าไปดึงแขนพัตเตอร์ให้ออกมา
ระหว่างที่กำลังบีบคอยาย

พยายามหันเป้าหมายมาหาตน
จึงวิ่งหนีจนกระทั่งหัวไปชนใส่เสาบ้านจนคิ้วแตก
เขาทำไปแบบไม่มีสติ
แกก็วิ่งมาเหมือนจะมาหาอาวุธ

แต่พอดีว่าถ้าทำถ้าเราไปทำร้ายเขาก็
ความผิดก็อยู่ที่ที่ผมแน่นอน
ก็เลยก็เลยเลี่ยงในการ
คิดว่านายพัตเตอร์เนี่ยได้สติได้อะไรไหมคะ?

คล้ายถ้าดูหนังสักเรื่องก็เหมือนผีดิบ

แกไม่มีสติในการที่จะคุมตัวเอง
นะครับก็เหมือน ตาในขวาง
มองใครไม่รู้ว่าเป็นใครแน่นอน

ฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
สืบประวัติหมอนี่พบว่ามีประวัติเสพยาบ้า

ส่วนศพของคุณยายญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกคน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน